ทำไมใจร้ายกับเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้จัง
เพราะว่าไปแอบตัดผลทุเรียนของสวนแห่งนี้
คุณตัดไปประมาณสามร้อยลูก
ลูกนะฮะแล้วก็ผลทุเรียนมันยังไม่สุกดีเลย
จริงเจ้าของสวนบ่มไว้ก่อน
กะว่าจะตัดขายได้ในเดือนหน้าแล้ว
ก็ใกล้แล้วสิแต่ก็นี่ไปตัดไปก่อน

นี่ครับผลทุเรียนหมอนทองประมาณสามร้อยลูกถูกคนร้ายเนี่ย
ลักขโมยตัดลงมากองรวมกันไว้ภายในสวนผลไม้เนื้อที่กว่าร้อยไร่
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลตากพรมที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ส่วนกลุ่มคนร้ายตัดเสร็จก็หลบหนีไป
ด้านของตำรวจภูทรตกพรมได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เปรย์ผูกแบบถุงนอนพร้อมกับหมอนสองใบแล้วก็รถเข็นอีกหนึ่งคัน

จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ทีนี้กำนันตำบลตกพรมนะฮะกำนันรังสรรค์ผลมาก
เล่าให้ฟังบอกเจ้าของสวนก็คือสามีของนางปรานีตบัวเกิด

ซึ่งคนในครอบครัวแล้วก็ญาติญาติรวมถึงคนงานเนี่ย
อยู่ระหว่างการไปช่วยจัดงานศพที่วัด
จึงไม่มีใครดูแลเฝ้าสวนตรงนี้
ก็เลยให้คนร้ายเนี่ยก็เลยเป็นโอกาสที่คนร้ายเนี่ย
เขาอาจจะโอ้โหสบช่วงเวลาตรงนี้ลงมือในการก่อเหตุนะครับ
โดยเช้าเมื่อวานนี้กำนันได้รับแจ้งจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่ามีคนร้ายสามคนโอ้ใจเย็นมากเลยนะคุณนะ
ผูกเปรย์นอนมาเฝ้าต้นทุเรียนตรงนี้

ทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านและกำนัน
ก็พาคนในชุมชนพาชาวบ้านเข้ามาตรวจสอบ

แล้วพากันวิ่งหลบหนีนะครับ
กำนันยังบอกอีกว่าทุเรียนหมอนทองที่ถูกตัดลงมา

คืออายุครบกำหนดที่จะขายได้ก็คือช่วงปลายเดือนนี้

ทุเรียนทั้งหมดมีน้ำหนักรวมกันกว่าหนึ่งตัน
ที่ถูกตัดออกมาคิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณหนึ่งแสนบาท
ปีนี้สวนแห่งนี้มีคนร้ายเข้ามาตัดทุเรียนไปแล้วสองครั้ง
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ

บ้านเขาสวนเขาจัดงานศพกันอยู่

ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่สวนของผู้เสียหาย
แล้วก็นำรูปของเจ้าของสวนที่เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนายศรีราชาบัวเกิดอายุเจ็ดสิบหกปีกลับเข้าบ้าน
แล้วก็ทำพิธีในการเชิญดวงวิญญาณนะฮะ
โดยนางปรานีตบัวเกิดเปิดเผยบอกว่า

เนื่องจากวิญญาณสามี มาช่วยคุณ อ๋อ
ทำให้คนร้ายต้องหลบหนีไป
ทุกเช้าเนี่ยจะออกมาคอยดูแลสวนด้วยตนเองเลยนะ ค่ะ
สุดท้ายเธอยังให้โอกาสคนร้ายนะ
กลับตัวกลับใจเป็นคนดีจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
แล้วก็ยังอวยพรให้ครอบครัวของคนร้ายถ้า
ใจแล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วยนะฮะ โอ้โห ลุงเปียเนี่ยนะเขาเป็นคนที่ว่า เช้ามาเนี่ยเขาจะวนดูแลของเขารอบๆทุกสวนนะคะ
สูบน้ำก็สูบเองทุกสวนจนเขาประสบอุบัติเหตุแล้วค่ะ
แล้วเขาก็หวังว่าจะได้ตัดทุเรียนบ้างอะไรบ้าง
แล้วคนก็มาตัดของเขาเขาก็คงจะ
โดนบันดาลให้เรามาเห็นว่าเออเอาออกไปไม่ได้หรอกเนอะ
อย่ามาทำอย่างเขาเลยอย่ามาทำอย่างนี้อีกเลย
เพราะว่าการทำมาหากินด้วยความสุจริต
เราจะเจริญรุ่งเรือง เราจะมีอาชีพที่ดี มีครอบครัวที่ดี
เห็นไหมป้าปรานีตกับลุงเปียที่เสียชีวิตไปแกใจดีนะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีขณะนี้ตำรวจภูทรตกพรมเนี่ย

อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานและขอสารออกหมายจับ
คาดว่าสามารถจับตัวมาดำเนินคดีได้ในเร็วนี้นะฮะ
นี่คิดว่าซ้ำเติมนะ ชาวสวนเขาเน อะ ใช่ ค่ะ นี่พูด